ทีมสืบสวนคดีลอบวางระเบิดในกรุงเทพหลายจุด
ได้มีการแถลงความคืบหน้าของคดีนี้
เมืองต้นก็ยอมรับว่าคดีนี้ก็ทำคดีค่อนข้างยากพอสมควร
แล้วก่อนหน้านี้ที่ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
ก็เพราะว่ากลัวว่าจะไปกระทบรูปคดีกลัวว่าคนร้ายจะไหวตัวทัน
ก็อยากจะให้ประชาชนและสื่อมวลชนเข้าใจ
แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุไม่ถึงสิบชั่วโมงก็จับผู้ต้องสงสัยได้สองคน
ซึ่งก็คือนายลูไอแซงแงอายุยี่สิบสองปี
คนนี้ทำหน้าที่วางระเบิดค่ะ
นายวิวดันมาหะอายุยี่สิบเก้าปีชาวจังหวัดนราธิวาส
คนนี้ทำหน้าที่ดูต้นทางและคุ้มกัน
จับได้ที่จุดตรวจปฐมพรจังหวัดชุมพร
ถูกแจ้งข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครอง
และพยายามฆ่าก็คือเป็นผู้ต้องหา
ที่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่ต้นน่ะนะคะ
จากการสอบสวนทั้งสองคนนี้ให้การที่เป็นประโยชน์
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดอะไรได้
ก็บอกได้แค่ว่าอยู่ในส่วนของระดับปฏิบัติการ
มีการเตรียมการเป็นอย่างดีเตรียมชุดมาเปลี่ยนห้าชุดหลังก่อเหตุ
ส่วนแผนประทุศกรรมและความเชื่อมโยงของระเบิดแต่ละจุด
พบตรบอกว่าไม่ประสงค์ให้ถึงแก่ชีวิตค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่าเคยมีประวัติเคยร่วมก่อเหตุโจมตีฐานนาวิกโยธินที่จังหวัดนราธิวาส
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่วนประเด็นการจัดหา
และการจุดประกอบระเบิดก็มีความเป็นไปได้นะคะว่า
อาจจะนำมาจากในพื้นที่ภาคใต้หรืออาจจะมาจัดหาในพื้นที่กรุงเทพ
เบื้องต้นยังไม่สารภาพถึงผลตอบแทนที่ได้รับในการก่อเหตุนี้ค่ะ เพราะ
ตรมองว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยร้อยละแปดสิบถึงร้อยละเก้าสิบเป็นเหตุระเบิดทางการเมือง
แต่จากเหตุการณ์ในครั้งนี้พบว่ามีการวางแผนอย่างเป็นขั้นตอน
ดังนั้นยากที่จะรู้ถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงว่ากลุ่มไหนอยู่เบื้องหลัง
แต่จากประสบการณ์การก่อเหตุในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ไม่เคยมีกลุ่มไหนออกมายอมรับหรือออกมาประกาศว่าเป็นคนลงมือ
จับยากที่สุด พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล
แต่สิ่งที่ต้องการที่สุดคืออะไรของการมาวาง
ขณะที่วันนี้ชุดสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาน
เก็บกู้วัตถุระเบิดแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานรวมทั้งสุนัขตำรวจด้วยนะครับ
ในซอยรามคำแหงห้าสิบสามนะครับมีห้องพักชั้นสองที่เป็นห้องต้องสงสัยนะครับ
หลังจากมีพยานหลักฐานว่ามีกลุ่มผู้
ต้องหาคดีวางระเบิดที่กรุงเทพเมื่อวันที่หนึ่งและสองสิงหาคมมา
พักอยู่ที่นี่แล้วก็อาจจะประกอบระเบิดขึ้นที่นี่สอดคล้องกับ
ข้อมูลก่อนหน้านี้จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด ที่พบกลุ่ม
ผู้ต้องหาเข้ามาพักก่อนเกิดเหตุประมาณหนึ่งสัปดาห์โดยวันเกิด
เหตุได้นั่งเรือโดยสารจากท่าเรือย่านรามคำแหงไปลงที่
ท่าเรือประตูน้ำแล้วเอาระเบิดเพลิงไปวางตามจุดเป้าหมาย
เพราะว่ามีเหตุเพลิงไหม้ที่ย่านประตูน้ำด้วยแล้วก็เรียก
รถแท็กซี่ไปส่งที่ขนส่งสายใต้ใหม่ทันทีนะครับการเข้าตรวจ
ค้นครั้งนี้เพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมโดยเฉพาะชิ้นส่วน
พัก เพื่อเอาไปวิเคราะห์ร่วมกับพยานหลักฐานอื่นที่เก็บได้ใน
ที่เกิดเหตุตามจุดต่าง เจ้าของอพาร์ทเมนต์ที่อยู่ใกล้
เคียงบอกว่าห้องที่ตรวจค้นเคยเป็นห้องพักของกลุ่มผู้ต้อง
หาที่ก่อเหตุระเบิดในช่วงการชุมนุมของกลุ่มกปปศเมื่อ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยนะครับ ก่อนเกิดเหตุ สองถึงสาม วัน เห็นกลุ่มชายฉกรรจ์แปลก
หน้ามาพักในอพาร์ทเมนต์คาดว่ามาพักกับเพื่อนที่เปิดห้องอยู่
แล้ว จากการสังเกตก็จะเห็นคนกลุ่มนี้มักชอบเดินจับกลุ่มแล้ว
ก็สื่อสารกันด้วยภาษายาวีแล้วก็จะสะพายกระเป๋าเป้ติดตัว
ตลอดเวลาอันนี้เป็นผู้ที่อยู่ในระแวกเขาให้ข้อมูลกับตำรวจนะ